แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

เอาเมื่อกี้ฉันไปก่อนแล้ว ฉันยังแบบรู้จริงทุกเรื่องบันเทิงฉัน

เอามาเล่ามันคือเรื่องมันเกิดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเมื่อคืน

มือไม่ดีมากด้วย ไปทำลายอัฐิคุณปอทฤษฎี

ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ตกออกตกใจแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต
พอสมควรนะคะสำหรับข่าวนี้คุณผู้ชม

เลขานุการเจ้าคณะตำบลในเมืองวัดธรรมธีธาราม
อำเภอเมืองบุรีรำจังหวัดบุรีรำเนี่ย
เขาได้โพสต์ภาพเจดีบรรจุอัฐิ

คือมันมีร่องรอยชำรุดเสียหายนะคะ
พร้อมกับรายงานด้วยว่าวันนี้ แปด กันยายน ห้าเก้า
มีผู้ร้ายใช้วัตถุที่เห็นในภาพ

ก็มีเศษเหล็กทุบทำลายเจดีบรรจุอัฐิ

โดยไม่ทราบสาเหตุในการกระทำดังกล่าวค่ะ

ซึ่งก็สร้างความรู้สึกโกรธเคืองให้กับแฟนคลับ
แล้วก็คนรักคุณปอเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว

สงวนสหวงผ่านทางโทรศัพท์

รวมไปถึงรูปถ่ายของปทฤษฎีที่ติด
อยู่หน้าเจดีบรรจุอัฐิด้วยค่ะ
โดยไม่ได้ประสงค์ต่อทรัพย์อย่างอื่น

เบื้องต้นตำรวจก็ได้รวบรวมเอาหลักฐาน
ในที่เกิดเหตุเพื่อทำการสืบสวน

แต่ครอบครัวเนี่ยเชื่อว่าเหตุการณ์นี้คนร้ายเนี่ย
เพราะพบว่าคนร้ายลายนี้นะคะคือ

ทำลายสิ่งของอื่นอื่นในวัดอีกด้วยอันนี้ก็มีชาวเน็ต
ก็โดนทำลายลักษณะนี้คล้ายกันเหมือนกัน

คนก็คิดไปแบบนั้นหรือบางคนก็คิดว่าแบบพวกเด็กวัยรุ่น
ที่แบบเด็กวงเด็กแว้นอะไรอย่างนี้ว่ากันไปนะฮะ
แต่ทีนี้ยังพิสูจน์ไม่ได้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอตำรวจจัดการอีกทีนึงแล้วกัน
โดยในช่วงเช้าวันนี้คุณพ่อสงวนจะเข้าไปดูความเสียหายอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็หากว่าการเก็บหลักฐานของตำรวจเสร็จสิ้น
ครอบครัวสหวงจะเข้าไปซ่อมแซมรูปภาพของคุณปอ
ที่หน้าเจดีบรรจุอัฐิอีกครั้งค่ะ
ส่วนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีความเคลื่อนไหว
ในอินสตราแกรมของคุณโบแวนด้าเหมือนกันในแวนด้ายี่สิบเก้า
คุณโบก็โพสต์ประมาณว่ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวครอบครัวคนรักปอปอไม่ต้องเป็นห่วงนะ

อโหสิกรรมให้กับคนที่เขาทำ
เพราะคนที่เขามีสติปัญญาคิดดีทำดี

แล้วก็แฟนคลับก็ได้แห่เข้าไปให้กำลังใจคุณโบกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
คืออยากจะทราบเหมือนกันว่าทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร

คนที่เขามีปัญญาจริงเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอก
ก็เร่งให้ตำรวจหาตัวคนร้ายได้เร็วแล้วกันนะคะ
จะได้รู้ว่าทำไปเพราะอะไรเหตุเกิดเพราะอะไรต่างแบบนี้
ต้องได้รับบทลงโทษ เป็นกำลังใจให้นะ
สำหรับครอบครัวรวมไปถึงบรรดาแฟนคลับของคุณปอนนะคะ
ไม่น่าเกิดเรื่องแบบนี้มันค่อนข้างที่จะสะเทือนใจนิดนึง